กินยังไม่หมดแต่บอกเลยว่านี่ยังไม่ทำให้คุณหิวพอ
เพราะถ้าคุณเห็นเมนูที่ดิฉันจะพาไปดู
บอกเลยว่าคุณเนี่ยหิวมากแน่นอน
นี่คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งมังกร
ซีดแล้ว คือมันต้องใหญ่มาก
ดูดิ กุ้ง มังกร เบลอ เทอร์ ดู กุ้งมังกร ก่อน คุณค่ะ
พามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเมนะคะ
ตั้งอยู่ที่เลขที่ หกสองทับหนึ่งสามเจ็ด
ถนนตรังปะเหลียนอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง
คุณดูกุ้งมังกร ล็อบสเตอร์อะ ใหญ่มาก
เอาวิธีการจับกุ้งมังกรต้องอย่างนี้จริงนะ
ถูกต้องชิมดีกว่าก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยของร้านนี้
มีทั้งกุ้งมีทั้งของทะเลเยอะแยะนานาชนิดเลยนะคะ
ร้านนี้เป็นร้านของคุณอธิภาสินเสิร์ชนะคะ
หรือว่าน้องปัดอายุยี่สิบห้าปีนะ

เกิดมาจากการที่ตัวเองอยากขายก๋วยเตี๋ยวที่มันมีอาหารทะเล
แต่ขายในราคาประหยัดนะคุณ
ใส่อาหารทะเลที่มันคุณภาพดีให้แบบจุใจ
แล้วก็จะขายในราคาหลักร้อยต้นเท่านั้น
เพื่ออยากจะให้ลูกค้าสามารถเลือกทานได้หลากหลายนะคะ

เด็ดของร้านเธอเนี่ยจะอยู่ตรงก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งมังกรนี่
ไม่ได้มีแค่กุ้งกั้งก็มี
หมึกก็มามาหมดนะคะคุณ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งมังกรนะคะเขาขายราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถึง หกร้อยห้าสิบ บาท
ก็เอาจริงถือว่าไม่แพงนะเพราะว่าเป็นกุ้งมังกรอาจราคาอาจจะขึ้นอยู่กับขนาดและไซส์ของกุ้งด้วยนะเพราะมันเป็นกุ้งมังกรนะคุณเนาะ
คือจริงต้องบอกว่าตามร้านอื่นหรือว่าที่เคยเห็นมาเนี่ยนะน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยไปจนถึงหลักพัน ใช่ไหมคุณนะ จริง
แต่ร้านนี้เธอบอกว่าเธอขายในราคานี้ได้เพราะว่าเธออยู่ไม่ไกลจากแหล่งขายอาหารทะเลสด ก็เลยทำให้สามารถขายในราคาที่ถูกได้นั่นเองนะคะ อ๋อ
เริ่มต้นที่ชามละหกสิบบาทเท่านั้นเองคุณ
ลูกค้าเลือกได้เลยคุณอยากจะทานอาหารทะเลแบบไหนยังไง
ใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวได้หมดเลยนะคะ

แวะไปได้ร้านเตี๋ยวเรือเมหมายเลขโทรศัพท์ทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วจ้า